ทั้งวันเธอ ฮะ ฮะ เพราะอะไรนะ

คุณแม่กับพี่หนุ่มอวยพรคุณผู้ชมหน่อยสิคะ Merry Christmas
ขอให้รวยขอให้ไม่เจ็บไม่จนค่ะ
ครับผมก็ขอให้รวยขอให้ไม่เจ็บไม่จน
คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ
ก็ขอให้เงินทองไหลมาเยอะนะครับ
เล่นหุ้นก็ขอให้หุ้นขึ้นขึ้นเยอะ
กางเกงเหมือนพี่แป้งเลยอะ อ่านี่ใช่

กำลังฮิตมากพี่อ้ำก็ใส่มาดามแป้งก็ใส่เราต้องแบบนี้

ค่ะต้องแบบขอนิดนึง ของอะไรอะ
เพราะวันนั้นพี่ไปพี่แป้งบ้านพี่แป้ง ช่วงนี้เขากำลังฮิตมาก

เห็นแบบว่าพี่แป้งใส่อะพี่แป้งนวลพันธ์ใส่ไว้แล้ว
เนี่ยต้องนิดนึงนะคะขอใส่ด้วยค่ะ

อืมเจธนาทิพย์แบบว่าเตะเข้าไป
แบบว่ามีลูกหนึ่งสวยมากจริงนะคะ
ก็เอาใจช่วยต่อเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เนาะ
อีกรอบหนึ่ง เจอกับเวียดนามเหมือนเดิมนะคะก็ต้องเอาใจช่วยทีมชาติไทยกันด้วยค่ะ
ไปดูเรื่องของโอมิครอนวันนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
คลัสเตอร์ผัวเมียมาจากกาลสินเนี่ยค่ะ คือกลับมาจากยุโรป
ตอนนั้นเนี่ยผลเนี่ยเจอเป็นลบปกติไม่มีอะไรเขาก็กลับไป กาลสิน
หลังจากนั้นนะคะก็ไปหาญาติที่จังหวัดอุดรด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีการตรวจเชื้อซ้ำปรากฏว่าไปแพร่เชื้อค่ะ
อีกทั้งหมดเนี่ยก็คือ ยี่สิบ รายรวมกับ สอง คนนี้ก็เลยกลายเป็น ยี่สิบสอง รายนะคะ
มีทั้งครอบครัวเอ่ยพนักงานร้านอาหารลูกค้าในร้านอาหาร
รวมถึงผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมเนี่ยร้อยลายค่ะ
สะสมสองร้อยห้าราย ก็เป็นแบบนั้นกันไป
เขาบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นคลัสเตอร์โอมิคอนแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
เป็นเข้ามาในเมืองไทยอันนั้นคือรอบแรกนะคะนี่แหละ
วันนี้โอมิคอนเท่าไหร่แล้วดูสิ

คุณอนุทินเองเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามีการกำชับ
ผู้ราชการจังหวัดต่างนานาให้ออกไปตรวจความเรียบร้อย
รวมถึงว่าใครทำกิจกรรมอะไรที่มีการแบบผิดระเบียบผิดกฎ
ที่จะขออนุญาตเอาไว้ต้องยกเลิกทันทีเลยนะคะ
อย่างที่เมื่อวานเรามีการคุยไปเรื่องของกรุงเทพมหานคร
เพราะว่าสถานที่ไม่พร้อม
ในส่วนของภาคเอกชนเองตอนนี้ก็คือเดี๋ยวต้องรอดู

ทีนี้เนี่ย คนก็ไปถามอีกเรื่องว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ
จะสู้โอมิครอนแต่ละยี่ห้อเนี่ย
มันสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะดรอนันต์จงแก้ววัฒนา
ระบุบอกว่าข้อมูลประสิทธิภาพวัคซีนเข็มกระตุ้น
ต่อการป้องกันการติดเชื้อแบบมีอาการนะคะ

มีฐานข้อมูลผู้ติดเชื้อที่เป็นโอมิคอนเลยนะคะ
จำนวน หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย
ประสิทธิภาพการป้องกันโอมิคอน สองถึงสี่ สัปดาห์เนี่ย
อยู่ที่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยนะคะ
แต่ประสิทธิภาพของวัคซีนอยู่ไม่นานค่ะ
เพราะว่ามันจะตกลงมาเหลือประมาณ
เข็มเลย มีทุนสำรองดีกว่ากลุ่มแรกอันนี้คุณหมอบอก
พบว่าประสิทธิภาพการป้องกันโอมิคอนสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ
อันนี้สูงกว่าตัวเลขของเดนมาร์คที่ได้ออกมาที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย
แต่ทีนี้เนี่ยค่ะประสิทธิภาพมันก็ตกลงมาไวอีกเช่นกัน
เพราะว่าตัวเลขที่มากกว่าสิบสัปดาห์หลังจากกระตุ้นเข็มสามไปเนี่ย
ประสิทธิภาพมันลดลงมาเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
คือเป็นไฟเซอร์สองเข็มแล้วไปกระตุ้นต่อเข็มที่สามเป็นโมเดอร์น่านะคะ
ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยาวนานไปมากกว่าเก้าสัปดาห์ถ้าเป็นสูตรนี้นะคะ
ซึ่งดูเหมือนว่าสูตรนี้ตกช้ากว่าสูตรอื่น
สำหรับโอมิคอนแต่คนไทย
ใช้สูตรนี้น้อยมากหรืออาจจะแทบไม่มีเลยอะพี่
น้อยจริงเพราะว่าไฟเซอร์สองเข็มแล้วตามด้วยโมเดอร์น่า
คือโดยส่วนใหญ่คนไทยเราเราไม่ได้ฉีดสูตรนี้ไง
แต่ตอนนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวเร็วนี้เนี่ยนะฮะ
ก็คือทางสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกว่า ทางบุคลากรทางด่านหน้านะครับ
แล้วก็ประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคเรื้อรังเนี่ยนะครับ
เขาก็บอกว่าเข็มหนึ่งเข็มสองเป็นซิโนแวคซิโนแวคใช่ไหมฮะ

เดี๋ยวเข็มสี่ เป็นเนี่ยนะฮะแอสตราก็ได้ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ได้ เป็นไฟเซอร์
แต่สามเดือนขึ้นไปหลังเข็มสามนะครับ แล้วก็พวกซิโนแวคซิโนแวค นี่แหละ
แล้วก็ไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามนะฮะไฟเซอร์เข็มสามนะครับ
เข็มที่สี่ก็คือเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์น่า
ก็ใช่ไงแต่ถ้าสมมุติจริงตามสูตรเขาบอกว่าที่มันกันหมด

แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่บอกมาด้วยนะฮะคือมีหมายเหตุด้วยนะบอกว่า
การกระตุ้นเข็มที่สี่เนี่ยนะครับคือแนะนำให้ฉีดตามมาตรฐาน
แต่อย่างไรก็ตามหากผู้ที่มีประสงค์นะครับ
อยากจะฉีดใต้ผิวหนังเนี่ย ก็ได้อืม
ขอให้คุยกับทางแพทย์หรือคืออยู่ในดุลพินิษฐ์ของแพทย์ด้วย

ก็คือสมมุติว่าอย่างแอสต้าเซเนก้าเนี่ย
เข็มนึงเนี่ยมันศูนย์จุดห้าถูกไหมฮะ

ใต้ผิวหนังก็คือสะกิดเข้าไป
ส่วนถ้าเกิดเป็นไฟเซอร์เนี่ยก็หนึ่งต่อสาม
ก็คือเขาฉีดเข้าไปใต้กล้ามเนื้อใต้ผิวหนังเหมือนกัน

ต่อสิบ อ่า คือเขาจะมี ความเข้มข้นของเขาไปแต่ว่าอันนี้คือคุณหมออืม คือโดยปกติเนาะ
เขาจะทราบค่ะก็คือก็คือถ้าเกิดว่าฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ
ก็มันก็จะได้แบบ เป็นตามมาตรฐาน
แต่ถ้าเกิดฉีดใต้ผิวหนังเนี่ยถามว่ามันมีภูมิไหมมี
ขึ้นเหมือนกันอืมอ่าขึ้นเหมือนกัน มีแต่ไหมคะ
ไม่มี ขึ้น เหมือนกัน ขึ้นเหมือนกันไม่มีแต่นะได้ เลยอันนี้
หลายคนเป็นปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อาจจะ ไม่ ที่ผมพูดได้เพราะผมฉีดใต้ผิวหนัง
พี่หนุ่มลองมาแล้วเป็นใต้ผิวหนัง แล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเธอ
ไม่เลยไม่เป็นไรเลย เป็นแอสตราใช่ไหมคะของพี่หนุ่มแต่นี่คือต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะฮะ
ในความดูแลของแพทย์ แล้วเขาเริ่มที่ไหนอะใต้ผิวหนังจะไปฉีดที่ไหนอะ
ก็ตอนนี้เขาก็มีฉีดนะเขามีฉีดนะนี่ตอนนี้ตอนนี้เขาบอกแล้วว่าให้ฉีดได้นะ
ใต้ผิวหนังลองให้คุยกับแพทย์ให้คุยกับหมอเออว่าขอฉีดใต้ผิวหนัง
เพราะคุณอาจจะแบบแพ้วัคซีนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีความเสี่ยงอะไรก็ลองคุยได้
เอฟเฟคมันจะแบบว่าเบากว่าหมายถึงบางคนที่กรณีที่บางคนจะเป็นไข้
ถ้าเป็นสมมุติเป็นแอสตราเซเนกาในกลุ่มที่เป็นแบบเด็กหน่อยหรือว่าวัยรุ่น
อาจจะมีอาการเป็นไข้ถ้าฉีดทางผิวหนังก็คือน่าจะลดอาการได้เบาลงมากว่า
ได้แล้วก็คือคือการการที่มันกระจายตัวของยาเนี่ยมันก็จะกระจายได้แบบ ค่อยๆแบบเต็มที่อะ
ของผมตอนนั้นผมฉีดน่ะอ่าอ่าแอสตราไม่ถึง เออ ค่ะ
แต่เดี๋ยวเร็วนี้ผมจะลองไปฉีดใต้ผิวหนังแต่เป็นไฟเซอร์หรือว่าเป็นเป็นโมเดอร์นา
เดี๋ยวจะลองดู อืม เออฉันไปฉีดอีกดีกว่า
เดี๋ยวคุณก็ตายหรอกคุณฉีดเยอะ ไม่ก็เราโมเดอร์น่าที่เราสั่งไว้มาแล้วไง
ใช่แต่เราก็ยังไม่ได้ คุณก็ไปฉีดเข้ากล้ามก็ได้ เออเด็กโมเดอร์นาที่เราสั่งกันแล้วมาแล้วนะ
เขาจะมาเหลือเฟือเลยนะสามล้านกว่าโดสเนี่ย ตอนแบบว่าก่อนหน้านี้ที่จะมีการฉีดเข้าใต้ผิวหนังอะ
มันยังไม่ค่อยมีเยอะมากด้วยความที่มันต้องใช้ความชำนาญของพยาบาลหรือคุณหมอด้วย
อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่าต้องอยู่ในดุลนิธิของคุณหมอเพราะว่าปริมาณยามันไม่เท่ากัน
พิษสุนัขบ้าอืมเออรู้สึกของไทยเราเนี่ย เขาทำเป็น ปกติถ้าเข้ากล้ามเนื้อจะจิ้มตรงตรงแบบลงไป
ศูนย์ศูนย์เอ่อนิดเดียว เอ่อแล้วก็แล้วก็ ภูมิมันก็คือขึ้นมาเหมือนกัน อืม

คือบางคนเอาจริงต้องบอกว่าในเมืองไทยก็มีคนรอนะคะ
คือคุณจะต้องมารอหลังตุลาที่ได้ฉีดเข็มหนึ่ง
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าคุณได้ฉีดโมเดอร์น่าสองเข็ม
เขาต้องบอกว่าเราไม่ได้มีการกระตุ้นเลยนะคะ
ประสิทธิภาพการป้องกันโอมิครอนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สองถึงสี่

สี่สัปดาห์หนึ่งเดือนผ่านไปมันตกมาอยู่ที่สามสิบ
แล้วก็พอสิบสัปดาห์หลังจากนั้นเป็นศูนย์ค่ะ

คือตอนแรกมันมีภูมิที่มันพอจะแบบ
ป้องกันได้อยู่ในช่วงแรกในขณะที่อันอื่น

แต่ของโมเดอร์น่าเนี่ยสองเข็มแรกที่อาจารย์บอก แต่ไม่ถึงสามเดือนไง
ก็ลงสิบสัปดาห์เหลือศูนย์ว่ะลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปฉีดกระตุ้นใหม่
คุณหมอก็บอกว่าต้องกระตุ้นเช่นกันเนื่องจากว่าตัวเลขผู้ป่วยอาการหนักเนี่ย
ยังมีจำนวนเป็นหลักร้อยในปัจจุบันนะคะ อืม ดังนั้นก็คือต้องไปอัปเดตกัน
คือยังไงก็ต้องต้องมีการบูสต์อยู่แล้ว เพราะว่าปกติแล้วไปฉีดเนี่ย ใช่
เข็มสองหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเข็มสามอะไรอย่างเงี้ยคือบอกเลยว่า
แรกเนี่ยภูมิมันจะขึ้น แต่พอผ่านไปเดือนนึงเนี่ยมันลงเลย อืม
ค่ะ มันลงอาจจะหารสอง ด้วยซ้ำ หารสองเลยหลังจากนั้นก็เริ่มลงเรื่อยพรวดเลย
เรื่อยเรื่อย แล้วก็เลยต้องไปกระตุ้นใหม่นี่แหละ ทีนี้มีข่าวหนึ่ง
ตอนนี้มีกระแสข่าวลืมออกมาจะล็อกดาวน์หรือเปล่า นี่แหละ โอ้ไม่หรอกมั้ง
วันนี้ประชุมสอบคอแล้วเนี่ย ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้
ไม่เป็นความจริงนะคะแล้วก็ในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมก็ไม่มีการประชุมสบคด้วย
ก็จะมีการประชุมสอบคออีกครั้งหนึ่งเลยคือเปิดปีใหม่มานู่นนะคะ
สี่มกราคมหกห้าตามกำหนดเลยอันนี้ เหมือนว่าให้รอฟังข่าวตอนเก้าโมงครึ่ง
เขาบอกเป็นเฟคนิวสบคว่าจะล็อกดาวน์หรือเปล่า เพราะว่าเขากลัวเหมือนตอนสงกรานต์ ใช่นี่แหละ
ถูกต้องไหมว่าตอนนี้เนื่องจากมันมีต้องใช้คำว่าถ้าสมมุติเราพูดกันภาษาตรงตรง
คือมีการระบาดภายในประเทศแล้ว ตอนแรกที่เราอ่านกันมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆอะ ค่ะ
ก็คือมาจากเมืองนอกหมดเลยแต่ณตอนนี้มันมีการระบาดภายในประเทศเกิดขึ้น
เขาก็เลยบอกเฮ้ยหลังจากนี้จะทำยังไงกัน อืมเขาบอกว่าจริงจริงเนี่ย
คือตอนนั้นตรวจมันไม่เจอค่ะอยู่ในระยะฟักตัวหรืออะไรก็ไม่รู้ตรวจมาไม่เจอ
พอกลับไปถึงบ้านปรากฏว่าเขาไปเริ่มมีอาการตอนกลับไปถึงกาลสินแล้ว
แล้วไปอุดรเอ่ยไปทำหนังสือเดินทางที่ขอนแก่นเอ่ย
มันก็เลยกลายไปว่าเป็นมีกลุ่มก้อนที่มันกระจายเชื้อออกไปค่ะ
จริงคุณหมอก็มีการบอกว่าช่วงคนที่กลับมาเนี่ย
จริงต้องขอความร่วมมือคือแบบว่าถ้ากลับมาแล้ว
อย่าเพิ่งไปเยี่ยมญาติหรือว่าญาติเองที่มีคนกลับมาจากต่างประเทศช่วงนี้
อย่าเพิ่งแบบว่าไปพบปะกันหรือเจอกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะพอ Test and Go เนี่ยเรามีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตอนเข้ามาแค่ครั้งเดียวถูกไหมคะ
ตอนนี้เขามีการปรับมาตรการใหม่คือเข้ามาคุณต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สองครั้ง

หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปวันที่ห้าหรือวันที่หกเนี่ย
ต้องมีการตรวจซ้ำครั้งที่สองซึ่งครั้งที่สองเนี่ยค่ะ
รัฐบาลจ่ายให้ รัฐบาลจ่ายให้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต้องซ้ำอีกครั้งหนึ่งตอนนี้
อืม แต่ค่าเวลาที่แบบกลับมาคือต้องออกกันเอง
ใช่ครั้งแรกมันจะอยู่ในแพ็คเกจที่คุณเข้ามาอยู่แล้วนั่นแหละ
พักสักครู่หนึ่งนะครับไปครบทรงชาติก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
มีพิมพ์ริพาย นะฮะกับกล่องมหาสนุก
คนอยากให้หนูเล่าเรื่องหมอปลาเขาบอกนี่ หมอปลาหมอปลาโกนหนวดไง
ไหม เอ้า หลอกกลัวมาก ต้องโกนเอาเคล็ด

วันนี้แค้นผีเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยนางไป

วันนี้แค้นผีมากผีหลอก
กลับไปทุบสารแล้วเอาเผาซะเลย

เมื่อวานคุณพระดำได้คุยกับคุณพิมพ์ริพายนะ

ก็ถามว่าคุณไปนั่นหรือเปล่ารู้สึกยังไง
อะไรอย่างเงี้ก็อย่างที่เขาตอบนั่นแหละ เออนั่นก็คือประเด็นของพิมพ์ริพายนะฮะ
ก็เกิดขึ้นในสังคมเรียกว่าต่อเนื่องกันเลยนะฮะจากเรื่องของคลินิก
ค่ะ เสร็จปุ๊บมาถึงเรื่องของกล่องสุ่มนะถามว่าประเด็นประเด็นมันเกิดขึ้น
จากกล่องสุ่มคืออะไรคือกล่องสุ่มพิมพิพายเขาชื่อว่ารักหนึ่ง รักหนึ่ง
ใช่ไหมฮะ ก่อนหน้านั้นเป็นรวยก่อนทีแรกเลยที่แสนนึง อ่า
จากรวยก็มาเป็นรักหนึ่ง ครับผม แต่มันหนึ่งหมื่นกล่อง หนึ่งหมื่นกล่อง
ละหมื่นบาททีเนี้ยกติกาของกล่องสุ่มเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพิมรี่พายก็เคยอธิบายไว้อยู่แล้วว่า
สมมุติกล่องเนี้ยสามร้อยบาท ของที่อยู่ในกล่องมันก็ต้องสามร้อยบาท อืม
ถูกไหมฮะที่มันขั้นต่ำสุดต้องสามร้อยบาทแล้วของต้องได้มาตรฐาน
แล้วมันจะถีบตัวขึ้นมาอีก เป็นนู่นเป็นนี่แล้วแต่แล้วใครใครโชคดีไปได้อะไรไป ค่ะ
บางคนถ้ามันแบบต่ำสุดก็คือสามร้อยที่คุณจ่ายไปแล้วแต่อันนี้มันหนึ่งหมื่นเพราะฉะนั้นของในในกล่องก็ต้องหนึ่งหมื่นบาท
ถูกไหมฮะของต้องหนึ่งบาททุกอย่างต้องหนึ่งหมื่นบาทหรือใครโชคดีก็จะได้มอเตอร์ไซค์ก็จะสี่ห้าหมื่นไป
ได้รถ ได้ ทองได้ โทรศัพท์ บางคนได้รถเก๋งไปก็ว่ากันไปใคร ได้โทรศัพท์ก็ว่ากันไป มันก็จะอัพกันขึ้นไปเรื่อยแต่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือ

คนที่ซื้อไปเข้าใจนะเข้าใจว่ากล่องสุ่มมันคืออะไร อืม

บางคนก็เขาไม่ได้อยากจะได้ของที่มันแบบราคาแพงอะไรเงี้ย
แค่ของที่มันแบบ คุ้มค่า อืม
กับหนึ่งหมื่นบาทที่จ่ายไปแล้วมันก็ต้องมูลค่ามันต้องหนึ่งหมื่นบาท
เขาอาจจะได้น้ำหงน้ำหอมหรือ

ไม่ใช่แบบวันที่มันจะใกล้หมดอายุหรือหมดอายุ
แล้วหรือบางที ควรจะได้น้ำหอมเคาน์เตอร์บงเคาน์เตอร์แบรนด์บ้าง

เขาบอกว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นความผิดของเขาเอง

แต่ทีนี้ บางคนเนี่ยเขาติดต่อไปแต่ติดต่อไม่ได้

นางก็บอกว่าหมื่นกล่องตอนนี้ก็คือทำแต่ก็คือมันไม่ใช่จะเสร็จภายในแบบว่า
เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีทั้งหมดหกนางมีสองสามโกดังเพราะฉะนั้นแต่ละโกดังเนี่ย
อันนี้ทนายหรือหมอ อ๋อทนาย
ก็คือนางก็บอกว่ากล่องสุ่มของนางเนี่ยเนื่องจากสองสามโกดังอย่างนี้แต่ละโกดังก็จะมีคนจัดของนาง
แล้วก็อันเนี้ยก็มีแต่ละกล่องก็จะมีเคาน์เตอร์บงเคาน์เตอร์แบรนด์นางไม่ได้เป็นคนไปจัดเองคือหนึ่งหมื่นกล่อง แต่นางก็พร้อมจะรับผิดชอบนางก็ว่าอย่างนั้น
แล้วยังไงต่อคุณแม่ คือถามว่าถ้าเกิดใครได้ของไม่ครบเนี่ยก็ติดต่อนางกลับไป
ใช่นางก็บอกว่าหนึ่งใครได้ของที่เรียกว่าหมดอายุหรือของที่ไม่ได้มาตรฐาน ก็ส่ง กลับไปคืนให้ นะฮะหรือถ้าคิดว่ามูลค่ามันไม่ใช่คืนให้ นางก็จะคืนให้เออ หรือถ้าเป็นของตลาดนัดที่คุณรู้สึกว่ามันถูกแล้วสมมติเราคุณไปเดินตลาดนัดแล้วแบบเขาขายอะไรยี่สิบบาทแต่ถ้าสมมติเขาส่งมาให้คุณสามสิบอันเงี้ยหกร้อยบาทคุณก็ไปคืนเขาเถอะ แต่วันนี้เป็นเป็นวันแรกที่ได้ยินนางพูดเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ คือก่อนหน้านี้คือนางจะแบบ เขาเรียกอะไรอะ ฉัน อืม
ฉันฉันลุยฉันแบบไม่เป็นไรฉันเต็มที่ฉันแต่วันเนี้ยผมถามเขาตรงตรงแบบผมถามจริงกับพี่พี่ถามจริงจริงเลยว่าเครียดไหมเครียดเหมือนคนเมาหมัดมาสามวันแล้วจริงอืมเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเวลาที่นางอยู่หน้าจออ่ะนางจะเป็นอีกแบบหนึ่งเข้าใจไหมอ่าฮะเออเวลาอยู่หน้าจอนางต้องสู้ไงนางรู้สึกนางต้

อะไรกัน ไปอันนี้แล้วก็หลังจากนั้นมีรักหนึ่ง หนึ่ง อืม ซึ่งถ้าเกิดมาตรฐานคือจะจะ บางคนจะได้ทองบางคนจะได้มอเตอร์ไซค์ได้รถยนต์เนี่ยแต่คือของอยู่นั้นก็คือไม่ควรจะต่ำกว่าหนึ่งหมื่นถูกไหม คะตาม มูลค่า ค่ะแต่ตอนนี้พอเขาไปตรวจสอบหรือคนที่เขาเขาเอาไปเช็คแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงแล้วก็มีของหมดอายุต้อง อ่า ใช่ถูกอ่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่น คือคือมันไม่ได้หมายความว่ากล่องสุ่มเราจ่ายไปหนึ่งหมื่นแล้วพอซื้อมาของเหลือสี่พันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ได้ไงมาตรฐานก็คือต้องหนึ่งหมื่น แต่ว่าบางทีสุ่มไปอาจจะได้ดีกว่านั้น แต่ว่าถ้าเกิด ไม่ได้ มาตรฐานต้องมี ค่ะ ไม่ได้ไม่ ได้ ไม่ได้ อืม
สุ่มแล้วมันต่ำกว่านั้นมันไม่ใช่มันคือการพนันไปแล้ว อืม นี่แหละ อืม มันก็เหมือนกับสอยดาวเหมือนอะไรอย่างนี้แต่ก็นางบอกว่าครั้งนี้นางรับผิดชอบ คือถ้าสมมติแบบว่ามีอะไรที่วัน วันนี้ยังไงก็รับผิดชอบแต่ก็คนเขาก็พูดนะ คนอะไรว่าจะยอมมาขาดทุนมันไม่มีใครยอมขาดทุนหรอกแต่คราวนี้นางจะต้องรับผิดชอบเพราะว่าคนเสียหายเยอะ เอ่อเมื่อคืนเนี่ยทางเพจของดราม่าเอดิตคือจ่าพิชิตเนี่ยเขาก็ได้มีการสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมา
เป็นหัวข้อแบบว่าปรึกษาจากพิชิตเรื่องของกรดีอ่าพิมพิภายอะไรอย่างเงี้ยอืมคนก็จะเข้าไปผมเข้าไปตั้งแต่เมื่อคืนน่ะในกลุ่มเนี้ยตอนนี้ก็สี่คนแล้วคะเมื่อคืนเนี้ยมีอยู่ประมาณตอนที่ผมเข้าไปเนี้ยมันไม่ถึงร้อยหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยอืมพอวันตอนเนี้ยพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี้ยขึ้นมาเนี้ยแล้วก็คุยก
คุยกันเนี่ยเขาก็คุยกันทั้งวันเนี่ยคุย อ่าเขา ก็เหมือนกับ พูดออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางพิมรี่พายเองเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกอะไรอะมีแอดมินของเขาอะชื่อแอดแพท อ่าแอดแพทเนี่ยเขาจะมีคนที่ดูแลแล้วก็เป็นการประสานในการที่จะคืนอะไรเงี้ยแต่ด้วยควก็คือบอกว่าได้อะไรกันไปยังไงบ้างอะไรอย่าง เงี้ยเหรอคะามที่คนเนี่ย เยอะ เยอะพอคนเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย แอดมินตอบ เยอะ เยอะ หมื่นคนน่ะ

ช่วงสามวันจนถึงตอนประมาณสักสิบกว่าโมงสิบโมงกว่า ตอนเนี้ย จิมมี่ก็ยอมรับว่าเมาหมัดจริงๆคือแบบไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็ เธอยังยืนยันนะว่าลูกค้าคือหัวใจสำคัญของของตัว เธอเอง เออนางก็บอกว่าเดี๋ยวนางจะชดใช้ให้ทั้งหมดแล้วก็ขอโทษ ขออภัยด้วย สิบห้า ล้านแล้ว ใช่ อืมอืม หมื่นกล่องแต่ไม่รู้ว่าคนละกี่กล่องบาง หมื่นคนเว้ยเนาะ แต่เขาบอกว่าน่าจะหายประมาณแปดอีกแค่สิบเปอร์เซ็นต์นี้นะที่เขา สัมภาษณ์ก็เอา ง่ายสิบเปอร์เซ็นต์ก็พัน

เอาของเป็นพรีเซนเตอร์มา โอ้มันจะรับอีกเยอะเลยวันนี้ มันจะมีพรีเซนเตอร์อีกแล้วเหรอ เออ เนี่ยรับมีอยู่คนนี้ วันนี้ต้องรับอีกเยอะเนาะเธอเนาะ คุณ คุณ รับเยอะเพราะว่าทำบ้าน บ้านยังไม่เสร็จ อีหนุ่มเธอต้องแว้งอะไรฉันแน่ๆเลยเดี๋ยวก่อน อ้าววันนี้นะฮะศาลอาญายกคำร้อง ขอปล่อยตัวไผ่ ทำไม
ไม้แพนกวินอานนท์ซึ่งทั้งสี่คนเนี่ยก็จะเราจะเห็นแคมเปญคำหนึ่งพาเพื่อนกลับบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งวันนี้หลายๆคนก็ลุ้นว่าเอาละเพื่อนของพวกเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไผ่ไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นแพนกวินไม่ว่าจะเป็นอานนท์เนี่ยจะได้กลับบ้านกันหรือเปล่านะครับวันนี้ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดอ่านคำขอปล่อยชั่วคราวคดีนายพริษฐ์นะฮะชิวารักษ์นายอานนท์นำพานายพานุพงษ์จาดนอกนายจตุพัฒน์บุญพัฒ

ยกตัวอย่างคดีการเดินเดินไปสถานทูตเยอรมนีเราจำได้ไหมฮะ
ตอนที่ไปสถานทูตเยอรมนีเนี่ยคดีนี้มีผู้ต้องหาสิบคน
แต่นางสาวเบนจานะฮะอันปันอะปันเนี่ย
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่สารอาญากรุงเทพใต้เนี่ยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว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

ก็ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ตอนนี้ไหม อ๋อเหรอ อ๋อรถเมย์ ได้อยู่นะได้อยู่ค่ะ
คือแต่ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่นี่คือไปงมหางมกันจนเจอค่ะพี่
เรื่องนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการใต้น้ำหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
เขามีการรับการร้องเรียนให้ขอไปดำน้ำหน่อย ไปดำน้ำที่แม่น้ำบางประกงค่ะ
เพื่อที่จะค้นหาแผ่นทองคำแท้ที่ประชาชนทำตกลงไปในแม่น้ำ
ขณะกำลังถือแผ่นทองคำยืนอยู่บนบ้านนะคะ รู้แล้ว
ซึ่งเป็นบ้านริมแม่น้ำใกล้เคียงกับร้านอาหารบ้านไม้ริมน้ำจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
โดยนักประดาน้ำสามคนมีการดำน้ำค้นหาบริเวณจุดที่คาดว่า
แผ่นทองเนี่ยจะตกลงไปซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาอยู่ไม่นานก็พบแผ่นทองดังกล่าวนะคะ
ทำเอาชาวบ้านนี่อึ้ง เขาบอกว่าชาวเน็ตเองก็อึ้งเหมือนกันกับความสามารถของเจ้าหน้าที่
เนื่องจากว่าแผ่นทองคำที่หล่นมีขนาดเล็กมากนะจนแทบไม่น่าเชื่อว่าในแม่น้ำกว้างใหญ่ขนาดนี้จะค้นหาพบอะค่ะ
เมื่อนำขึ้นมาจากน้ำพบว่าเป็นแผ่นทองคำที่มีสกรีนรูปหญิงสาว อืม

เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าคุณไปอยู่ใต้น้ำ

ระวังตัวเองก่อน นะโจทย์ฉันน่ะน้อย
ช่วงนี้คุณแม่ไม่ลงใต้น้ำหรอกเพราะคุณแม่ชอบติดดอยสูง
สูงแบบว่าอยู่ที่สูงหน่อยอะไร นี่ร้ายสุดนะหนุ่มเนาะ เออธรรมดา

ก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวกลับมา

เหนียวเนอะหนะ ดีนี่ออร์แกนิก ดีนี่
เสียงเขาแบบสุขุมลุ่มลึกไหมเอาไปดูเรื่องหมอปลาหน่อย
นะฮะก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้น

เมื่อวานนี้พอดีมันมีเรื่องราวของคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย
โผล่มาในโลกออนไลน์แล้วมีการร้องไปที่หมอปลา

อยู่ดีเนี่ยก็พูดเป็นเหมือนเสียงเด็กขึ้นมา
สาเหตุจากการที่ว่ามันมีโรงงานแห่งหนึ่ง

อยู่ที่เนี่ยสมุทรนะ ไม่ใช่ไหมใกล้เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว สมุทร
เนี่ยนะฮะคือปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้
จริงเขาไม่ได้ทำงานอยู่ที่แห่งนี้นะฮะ
แต่สามีเขาเนี่ยเป็นช่างที่ต้องไปซ่อมเครื่อง
เป็นเครื่องผลิตถุงมือยางที่โรงงานแห่งนี้
แล้วสามีก็เลยชวนเมียไปด้วย
ปรากฏพอเมียไปถึงเนี่ยเหมือนกับมีอะไรปะทะโครม

พูดได้เยอะเนอะ พูดเยอะพูดนาน

กินส้ม อยากกินส้มทำไมพูดได้นานเข้าทรงนานเนาะ โอเค อยากกินส้ม

เออเสร็จปุ๊บเนี่ยพอตัวเธอเองเนี่ย
ฟื้นคืนสู่สติขึ้นมาจำอะไรไม่ได้อีกแล้ว

จำอะไรไม่ได้เลยแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อยู่ที่แห่งนี้นะ
เขาไม่ได้ทำงานอยู่ในโรงงานนี้นะ

เพราะสามีเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เหมือนกัน
แต่สามีเขาเนี่ยไปซ่อมเครื่อง
คือที่เนี่ยเขาไปทำเครื่องไอ้ถุงมือยาง
แล้วไอ้เรื่องลายผลิตมันเสีย

แล้วพอเดินเข้าไปอยู่ดีก็กลายเป็นแบบนี้เลย

เพราะว่าคนที่อยู่ในโรงงานเขาบอกเลยบอกว่า
เรื่องเนี่ยมันมีตำนานที่โรงงานแห่งนี้
โรงงานแห่งนี้จริงแล้วเมื่อก่อนเนี่ย

ครั้งแรกเนี่ยนะฮะก็คือมีผู้ชายเนี่ย

พอตายเสร็จปุ๊บปรากฏเจ้าของโรงงานเก่าเนี่ย
ไปสร้างสารเอาไว้ ไปสร้างสารแล้วเป็นสารพญางูเห่า อ๋อ

ดำเมื่อม อยู่ในศาล บอกว่าให้เอาวิญญาณของคนสองคนนั้นที่ตายเนี่ยเอาไปไว้ในศาลแห่งนี้ ตอนนั้นยังไม่ทุบ เสร็จปุ๊บเนี่ย ปลาทุบไหม เออ
หลังจากนั้นเนี่ยพอพอเอาวิญญาณสองดวงเนี้ย

ว่า มันมีเหตุเกิดขึ้นที่โรงงานต่อเนื่อง
คือโรงงานนี้ทำเหมือนกับผลิตแก๊สหรือสักอย่างนะ
แก๊สระเบิด แล้วคนตายเป็นสิบ เขาว่างั้นคือคนตายเป็นสิบคน
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานแห่งนี้ตั้งแต่ดึกดำบันตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงวันนี้เนี่ยนะ
ติติไงติต้องไปไง เสร็จปุ๊บปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
ทุกปีในเดือนธันวาคมวันที่สิบสามธันวาคมเขาต้องมีการเลี้ยงผี
โดยการเอาเครื่องเส้นเอาของไหว้เนี่ยมาไหว้ที่โรงงานแห่งนี้
เขาทำกันมาทุกปีจนกระทั่งเจ้าของเก่าโรงงานเก่าเนี่ยเขาเลิกลาไป
โรงงานนี้มันเลยกลายเป็นโรงงานล้างไปสักพักหนึ่งจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย
แอร์ คุณแอร์เอ่อเดอะมูส นักร้องแกรมมี่ของคุณอะ ใช่ไหม
เออคุณแอร์เดอะมูสเนี่ย ก็ไปร่วมทุนกับทางครอบครัวแล้วก็มาเช่า
แล้วก็ไปทำพวกเนี่ยถุงมือยางแล้วก็จ้างพนักงานไปหกสิบเจ็ดสิบคน
แต่พอเข้ามาเนี่ยเขาก็เจออะไรแปลกมาเรื่อยๆอะ
ไม่ได้แบบเหมือนเขาก็ไม่รู้นะแต่ว่าพนักงานเองเนี่ยก็เจอผีตลอดเวลา
จนกระทั่งเชื่อไหมว่าเข้าห้องน้ำกันไม่ได้ ไปเข้าห้องน้ำกันไม่ได้ อุ้ยแต่
ถ้าไปเข้าเนี่ยต้องเดินจุงกันไป ไม่งั้นเจอวันดีคืนดีก็เจอคนแก่ยืนแบบหนวดเขามายืนมองตาถมึงตึง
บางวันก็เจอคนนู้นมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ย เอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
เขาเพิ่งมารู้ที่หลังว่าวันทุกวันที่สิบสามเนี่ยเขาจะต้องมีการไหว้ผี
ต้องบวงสวงต้องบวงสวงแต่วันที่สิบสามธันวาที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้บวงเขาไม่ได้บวงเพราะเขาไม่รู้เนอะ
มันก็เลยเกิดเหตุก็คือมีผีมาเข้าผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาลือกันแบบนี้
ต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้ใช่แล้วมันก็ไปกันใหญ่
เรื่องนี้เลยเดือดร้อนมาถึงหมอปลาเดอะปลาก็ไปเมื่อวานนี้ นี่ใครใคร
อันนี้พระไง พระสิเออเดอะปลาก็ไปนี่นะ พระมาสวด
อันนี้คือพระเขาไปสวดไปทำพิธีแต่ก็เอาไม่อยู่เดอะปลาไปเมื่อวานนี้
นี่เขาฉายหนังให้ผีดู นี่เขาฉายหนังให้ผีดูที่นี่ อ่าเพราะว่าโอ้โหคนเจอกันเยอะเจ้าของ อ๋อเหรอ
เขาไม่สบายใจก็เลยฉายหนังให้ดูซะเลยจะได้แบบไม่มาวุ่นวายอีก ก็ยังไม่จบเดอะปาไปเมื่อวาน อ้วกแตกอ้วกแตนที่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ในเงานั้น อ่า ค่ะ
เป็นเงาคนนะฮะ อ่านี่เดอะปลา เห็นนะ ดูดิดูดูดูดูตะปลา ดูดู เห็นไหม มายังมายังโอ้โอ้โอ้ อ้วกไหม เออมาแล้วมาแล้ว ดูดูดู

จะเดินจับจับจับจับกระจับกระเฉงนี่เขาเดินแบบเหมือนไม่คนไม่มีแรงอะ หมดเรี่ยวหมดแรงอะ แล้วที่สำคัญนักข่าวคนอื่นก็เป็นเหมือนกัน เออ มันคือเขาบอกมันแรงมากหมอปลาบอก หมดเรี่ยวหมดแรงอืมรู้สึกด้วยเลยอะ

ไม่ไหวจริงจริง เนี่ย เสร็จปุ๊บหมอปลาไม่ไหวขอกลับบ้านก่อนเลย เดี๋ยวป้าจะไปลื้อ
ไม่ไปแล้ว เมื่อวานอยู่ไม่ได้แล้ว ยังไม่ทำอะไรแล้วกลับบ้าน
ทำอะไรหมอปลากลับเลยอยู่ไม่ได้บอกหนักมาก หนักมาก
แล้วก็พอไปเห็นศาลนี่ยิ่งเป็นหนักเลยบอกพอเห็นศาลไม่กล้าเดินเข้าไปหาเลย
สารพญางูเห่า หรือเจ้าพ่อนาคา นั่งอย่างนี้เลยฮะ ไม่กล้าทุบ
เนี่ยครับเสร็จแล้วเดอะปลาเนี่ยถึงขั้นต้องขอกลับเพชรบุรีก่อน
กลับไปตั้งหลัก ถึงบอกผีตาม ผีตาม กลับเพชรบุรี ผีตาม ตามไปเจอยัง
ได้ต้องแก้เคล็ดโกนหนวดโกนเขาทิ้งหมด อ๋อตอนนี้ยังมีหนวดมีเขาอยู่
อันนี้มีหนวดมีเขา อ่ามีหนวดมีเขาล่าสุดโกนหนวดโกนเขาทิ้งเลย
เรามีภาพไหม ไอ้น้ำเอ้ย ไม่มีเหรอ ไม่มีค่ะพี่
ไอ้ไอ้วันนี้เขาเพิ่งไปมาภาพส่งมายัง โอ้โห ยัง ยังยังค่ะ
เดี๋ยวตอนไทยรัฐนิวโชว์น่าจะมี เดี๋ยวลองไปดูนะเนี่ยนะ
หมอปลากลับไปเนี่ยโกนหนวดโกนเขาหมดเลยนะวันที่ผมเจอเขา ค่ะ
เน่งเลย เต็งเหน่งเลยทั้งหัวทั้งหนวดทั้งเขา เกลี้ยงเลยเหรอคะ
เสร็จแล้วกลับมาบอกผมไงบอกเมื่อคืนกลับไปนี่นอนไม่ได้เลย
นอนไม่ได้จนถึงตีสามตีสี่สุดท้ายพอหลับไปฝันเห็นลอตเตอรี่ด้วย
อุ้ยตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าย แต่ไม่รู้ว่าเลขอะไร
เสร็จแล้วแค้นใจบอกเดี๋ยวก่อน
วันนี้เนี่ยจะไปเอาคืน จะไปเอาคืนเสร็จปุ๊บ เอาคืน
กลับมาหาผมมาเจอผมวันนี้ที่ช่องสามเสร็จ
เดอะปาไปเลยวันนี้ สี่โมงเย็นเตรียมค้อนมาด้วย
ไปทุบสารเจ้าพ่องูเห่าดำแล้ว ทุบแล้วแล้วเอาเผาเลย ทุบยัง
เผาไปแล้วเดี๋ยวคอยดูติดตามกับอุ๋ยคำ อุ๋ยคำต้องเฉลย
แล้วเจออะไรอีกไหม มายัง ภาพมายัง มายังน้ำ ไม่มาค่ะ
ยังไม่มาอะเดี๋ยวไปดูตอนตอนตอนคุณอุ๋ยกับทางคุณมิ้น แล้วปลาไม่กลัวแล้วเหรอ
เธอปลาไปรวบรวมพลังมาแล้วเหรอปลาไม่กลัวแล้วคือปลาโกนหนุดโกนเขาหลบผีไง
ผีจำหน้าได้ ตอนที่ไปเนี่ยผีเห็นหน้าแล้วมีหนวด เพราะผีตามไป
เมื่อวานปลาไปมีหนวด เจ้าพ่องูเห่าเห็นปุ๊บไอ้นี่ไอ้คนนี้อย่ามาเล่นกูแล้ว อ๋อโอเค
ปากลับบ้านโกนหนวดกลับไปใหม่วันนี้คนคนละคน จำไม่ได้แล้ว
แก้เคล็ดมาแล้วเอาค้อนไปอันใหญ่ค้อนปอนตีนะ
เขาไม่เชื่อแต่เขาบอกว่าตอนหลังเนี่ยพนักงานแบบไม่ไหวไง
พนักพนักงานแบบโอ้โหคุณโทรหาแอร์ดิ อะโอเค อ้าว ไม่เอาไม่เอาฉันไม่รู้จักเขา คุณ

ก็วันนี้วันนี้เดี๋ยวลองติดตามข่าวตอนกลางคืน

เดี๋ยวก็จะเห็นเองว่าปลาเข้าไปทุบแล้ว

แต่ปลาตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้ว อืม
แล้วเขาบอกมีมีเรื่องราวนะมีคนตกมาแล้วก็พิการนะ
เมื่อกี้เขาไปเจอ เออ อะโอเค ไม่นอนเลยที่เขาดูอะ แล้วเมื่อคืนนอนคืนนอนได้มั้ยเมื่อคืนนอนได้มั้ยพี่หนุ่มถามมา
ปลาเหรอนอนไม่ได้ ปลานอนไม่ได้ โอ้โหแล้วคืนนี้อีกล่ะ แต่คืนนี้ไม่ได้แล้วเพราะจัดการไปแล้ว ปลาไม่

แต่ตอนนั้นเลยเชื่อเนอะตอนคุณแม่บอกว่า
เคยโดนผีเราก็หายไปเลยเนอะหมอปลา

ปลา พี่หมอปลา

วางบนโต๊ะค่ะ ผมว่าก็ได้คุยกับอดีต

อืม อ๋อเหรอ แต่ตัวแต่ตัวเขาอะก่อนที่มันจะหลุดมาจากอ่า อืม

ประเด็นนิดนึงปลาทำไมเมื่อวานปลามีหนวดไป
ไม่ให้ผีจำหน้าได้ใช่ไหมเป็นการแก้เคล็ดใช่ไหม

ขำขำ ขำด้วยนะ ไม่ ป้าผีดุมากเลยเหรอ พี่พี่มดดำดุจริงพี่แล้วมันคือเอาง่ายๆเลยพี่ม
คือทุกคนเจอแบบเขาอยู่กันไม่ได้อะพี่ เออ เขาจับผีไปปล่อยนะ

แต่ไปปล่อย เออเป็นคนญี่ปุ่น มาจับผีไปปล่อย ใช่ครับพี่ เอาแล้วพี่หมอปลาแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากไปทุบสารเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เป็นอะไรพี่มันก็ดีขึ้นนะ
แต่วันนี้ผมไม่หนักเหมือนเมื่อวานเมื่อวานผมแทบจะขาดใจจนผมไม่ไหวแล้วพี่
นางไม่ไหวเมื่อวานไม่ไหว มันแบบหายใจไม่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่หมอปลา
ใช่ครับแม้กระทั่งตัวของนักข่าวอย่างพี่ติอะพี่ติไทยรัฐเนี่ย
แกเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรนะพี่ แต่พอแกเดินไปตรงจุดไอ้ ศาล เออ เออ มามา
อ่าเจ้าแม่นาคาแล้วก็น่ะแก เจ้าพ่อเจ้าพ่อ เจ้าพ่อ ตอนแรกเจ้าพ่อนาคาพี่แกขนลุกว่า

มากกว่า โอ้โหก็ฉันไงฉันก็ว่าฉันไม่กลัวอีกนี่

ถ้วยหมดแล้ว จริง อืม นี่พี่หนุ่ม เอาพี่แก้เข้าใจผิดตรงไหนตรงไหนที่มันผิดบ้าง ก็ทุกเรื่อง ตั้งแต่เด็กโตจนตั้งแต่ฉันจัดรายการ
เป็นพิธีกรปากหมาดีเจปากเสียใช้คำหยาบคาย
ฉันบอกว่าเนี่ยเออฉันเพิ่งรู้จักเขาว่าอมหิตในรอบ
คนบอกนะหนูเห็นแบบเป็นในโลกโซเชียลมาหลายวันหลังจากที่มันมีกรณีของล่าสุดเนี่ยที่ไปโคโคชาแนลที่ไปจับกันที่ตรงนั้นน่ะ
คือมีคนเขียนบอกว่าถ้าเขาทำอะไรผิดจับเขาไปส่งตำรวจ

เขาไม่ให้ไปหาพี่เพราะพี่น่ากลัวกว่าตำรวจแล้วนะตอนนี้จริง
ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เลยอย่าไป้ เข้าใจอะไรผิดอย่างนั้น โอ

วงปักเอาปากกามาวง ทุกจุด

ไม่ใช่คือทุกจุดพี่ไม่ได้เป็นคนน่ากลัว

ไม่จริงๆไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลยนี่จริง

คุณเห็นไหมที่ผมทำอะแล้วผมจะมีหูฟัง

เอียมอนิเตอร์เออพี่หนุ่ม

ผมก็บอกว่าก็ทำอะไรไม่ได้อะก็

มีหมายจับแล้วก็ คือทางทนายเองที่นั่งข้างๆทนายไพศาลน่ะก็ส่งมาให้ดูเลยว่า อืม
ตำรวจส่งมาแล้วบอกว่าต้องการตัวครับ ผมก็ไม่รู้ทำยังไงผมก็ต้องอะโอเคก็ก็ก็ก็ก็งั้นก็มาแล้วกันครับ อืมนี่แหละ
แต่ผมผมจะผมจะอ่านให้เขาฟังเองแล้วกันว่ามันมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่อยากให้แบบเดินออกไปแล้วเป็นประเด็นไงผมก็เลยพูดให้ฟังก่อนว่า
อันนี้คุณมีหมายจับนะแต่ก่อนมาผมไม่รู้จริงๆว่าเขามีหมายจับผมไม่รู้จริงๆผมเพิ่งมารู้บนโต๊ะนั่นแหละ อื
โอเคหนูไม่อเมริกาได้นั่นแหละ เสียงอ่อน พลเมืองดี
พลเมืองดีอมหิตกับพลเมืองดีมันต่างกันอมหิตไหมผิดนึกออกไหมล่ะ
แต่พลเมืองดีไหมก็ดีโอเคจบเนอะ
ก็มันเป็นหน้าที่ของประชาชนที่
ก็เหมือนฉันอะเป็นกระเทยไหมเป็นเออพลเมืองดีไหมไม่รู้แต่อย่างเธอเอามาหิตไหมเอามาหิต
อย่าเรียกว่าผมเป็นพลเมืองดีเลยเรียกผมว่าผมเป็นคนดีดีกว่า
โอ้โห แม่ ซองกระถินนะพัง พิมพ์ไม่พอแล้วกัน
แต่อย่ามากลัวผมเลยไม่ผมบอกตรงนะคนเราเนี่ยถ้ามันไม่มีชนะติดหลังนะ
ไม่ต้องกลัวเลย คุณแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลย
คุณเงยหน้าเจอใครก็ได้เจอฟ้าเจอฝนคุณก็แบบสามารถแบบว่าผ่านมันไปได้
แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณมาแล้วคุณพยายามสร้างเรื่องสุดท้ายคุณจะตายด้วยตัวคุณเอง
เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ คุณมีความผิดคุณมีชนะติดหลังแล้วต้องการที่จะมาฟอกตัวเนี่ย
ผมบอกเลยว่าเวทีผมไม่ใช่ให้มาฟอกตัว คือคุณต้องมาชัดเจนผิดคือผิด ยอมรับผิดไป ค่ะ เนาะ
ทุกคนมันมันไม่ใช่มีคนที่แบบมันไม่ผิดไง ถูกป่ะเพียงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องอะอย่างเงี้ย
มันคุณไม่มีหมายจับอะ คำว่าหมายจับคุณต้องไปศึกษาให้ดีก่อนนะคุณคือผู้ต้องหาแล้วนะ ถึงจะมีหมายจับเนี่ยอืม

ผมกำลังนั่งสัมภาษณ์ผู้ต้องหาอยู่อะแล้วตำรวจตามตัวอยู่ผมทำยังไงอะ ถูกว่า
ถูกค่ะใช่ค่ะ นี่แหละอะโอเค
ลิ้นสองแฉกอะนะของเธอน่ะไม่รู้กี่แฉก โด คือกำลังพูดอยู่ปุ๊บของ โดนทุกดอกจริงๆอะ อีแอน

คือจิตใจของคนเราถ้ามันชั่วมันอมหิตมันผิดมนุษย์มา

มันจะต้องคิดมันไม่มีอะไรดีๆคิดกระแสบวกมัน
แสบวก แล้วพอคุณแม่กำลังพูดคำว่าสองแล้วคือโยงได้ไงว่าสองแฉกอะคือ
อันนี้เหมือนเลือกมาแบบเหมือนให้ตบอยู่ตรงนี้เลยจริง
เลือกมาเป็นแบบจิ้งจกสองหางให้แม่มดอ่านเนี่ย
มันอยู่ที่ความคิดความอ่านพุทธโธน่ะท่องเอาไว้
จิ้งจกเนี่ยแหละที่มันเปลี่ยนสีได้เนี่ยนะฮะซึ่งมีลักษณะแปลกประหลาด
จากจิ้งจกที่เคยพบเห็นเนี่ยนะส่วนปลายหางเนี่ยเป็นแฉก
แยกออกเป็นสองทางเหมือนเป็นจิ้งจกสองอัน

พร้อมระบุข้อความว่าเห็นมาหลายวันแล้ว
แต่ตัวเนี้ยดูแปลกกว่าเขาเนี่ยนี่
ตัวนี้แปลกกว่า เขาหากันนะจิ้งจกสองหางเนี่ย
ขนด้วยอะจิ้งจกสองหางนี้ก็บอกอยู่บ้านไหนคือจะถูกหวยนะ ถูกแล้วก็เป็นเมตตามหานิยมนะ
เจอจิ้งจกที่ผมจะต้องคอยดูเอ๊ะมันสองหางหรือเปล่าอย่างเงี้ย

ตายแล้วคนต้องไปตามเก็บ เคยได้

เมื่อก่อนใครว่าดาราคนหนึ่งพกจิ้งจกสองหางอะ

ปรากฏว่าผู้ใช้เจ้าของเฟซบุ๊คคือนางสมพิษแสงสว่างฮะอายุห้าสิบสองปีแล้วเนี่ย
ก่อนจะเปิดเผยว่าขณะที่ลูกชายนอนเล่นอยู่เนี่ยก็เหลือไปเห็นจิ้งจกตัวหนึ่ง
อยู่ด้านหลังพระบรมชายรักษ์ในหลวงราชการที่เก้า
โดยมีลักษณะที่แปลกฮะจากจิ้งจกตัวอื่นเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปปุ๊บ
ก็เลยส่งไลน์มาให้ดูหลังจากเลิกงานตนก็ไปดูพบว่าจิ้งจกตัวดังกล่าวเนี่ย
อยู่ที่เดิมด้วยนะแล้วเป็นสองหางอย่างที่ลูกชายส่งรูปมาให้ดูเลย
นะครับครั้งแรกก็ตัวเองเนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรก
ส่วนตัวคิดว่าจิ้งจกสองหางเนี่ยน่าจะมาให้โชค
เพราะบ้านหลังเนี้ยก็เพิ่งไปขอเลขที่บ้านคุณหนุ่มอืม
แล้วก็ได้เลขมาเบอร์เก้าเจ็ดฮะเก้าเจ็ดครับอ๋อบ้านใหม่
ทำไมถึงเป็นเก้าเจ็ดอะ บ้านเลขที่เพิ่งไปขอบ้านเลขที่
บ้านเลขที่เหรอ บ้านเลขที่ค่ะแต่เขาเพิ่งแบบไปขอบ้านเลขที่มา
จกนี่ก็เจ็ดนะ จกก็เจ็ดเนี่ยจิ้งจกจกก็เจ็ด จกก็เจ็ด
เจ็ดสองสองหาง อืม อ่า แต่พอดีเลยมีเก้าเจ็ดมาอยู่พอดี เลย
นี่ดูสิเออนับนิ้วเท้าที่กี่นิ้ว แปด
ไหนแปดตรงไหนวะหนึ่งสอง สามหก หนึ่งสองสาม สี่ เอา สิบ สอง พี่หนุ่มหล่อแต่เอามาหิดไหม
อะไรวะ หนึ่งสองสามสี่ แปด แปด มี มีอย่างละสี่ สิบหก
หกเปล่าวะข้างหลังข้างหลังแปดข้างหน้าหก อ่า
ข้างหลังแปดเห็นไหมล่ะ ข้างหน้ามีสี่เหมือนกันนะคะ
แต่แปลกมันมีสองหางนะเนี่ยอย่างเงี้คือจิ้งจกสองหาง ใช่ไหม
ใช่เขาให้เก็บกันเนอะอย่างเงี้เนอะใช่ตามจับได้หรือยังไม่รู้
ป่านนี้คนตามที่บ้านน่าจะตามกันจ้าละวันเหมือนกัน
แล้วเอามาออกไม่เบลอเขาหน่อยเหรอ เบอร์หน้า เบอร์ใครคะ เบอร์จิ้งจกเหรอ
เบอร์หน้าจิ้งจกเพื่ออะไรเธอ เอ้าบางทีสมการมันก็เยอะไปนะ
ถ้าเบอร์หน้าจิ้งจก ก็ผมก็ไม่รู้ผมเห็นนักโทษอะ
เวลาประกาศจับเขายังเบอร์หน้าเลย อืม เดี๋ยวนะจริงประกาศจับแล้วยังต้องเบอร์ด้วย
เห็นก็เบอร์อะ ไม่แล้วจิ้งจกจะไปเบอร์หน้าจิ้งจก
ก็ไม่รู้อะเดี๋ยวต้องจิ้งจกเขาเสียสิทธิ์

เธอนี่บางทีบทจะขวัญอ่อนก็ขวัญอ่อนเนาะ
อ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
วันนี้หลายคนก็ติดตามข่าวของคุณเสกคุณการนึกออกไหมครับ
ก็คือภรรยาของคุณเสกโลโซเนี่ย ไปหมิ่นคุณอีฟแม็กซิมนะฮะส่วนนักแต่งเพลง นะ
หลังฟังคำพิพากษาเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพคู่กับสามีพร้อมระบุข้อความว่าประกาศสรุปว่าจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญา
กำลังประกันตัวอยู่เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ถึงสื่อมวลชนประสานเรื่องแถลงข่าวกับเอมมี่เลยนะคะ
ขณะที่อีฟแม็กซิมเนี่ยเขาก็โพสต์ภาพตัวเองนะพร้อมกับข้อความ Christmas Eve วันนี้วันของอีฟได้รับข่าวดี
แฮชแท็กคืนนี้มีไลฟ์นะคะนางก็ว่างั้น
ล่าสุดเขาได้รับการประกันตัวนะคะวงเงินห้าหมื่นบาท เรียบร้อยแล้วอืม อืมได้รับการประ กันตัวแล้ว นะฮะ แต่ก็
แต่ก็เหมือนมีหลายคดีแต่ครั้งนู้นก็มีติดแต่ครั้งเหมือนครั้งที่มีรอลงอาญาถูกไหมคะแล้วก็มี
ที่ฟ้องครบแล้วสี่คดีอืม อืมเอาไปดูคนชมพู่กันสักนิดนึงค่ะ
เรียกว่าเซอร์ไพรส์กันทั้งรายการเลยนะคะ
เมื่อคุณชมพู่ไปเป็นนักร้องอยู่ที่หลังกำแพงค่ะ
ปรากฏว่าสิ่งที่ออกมาปุ๊บแล้วคนสนใจมากคือชุด
นี่นะคะคุณแม่ค่ะ
เดสยาวสีขาวดำลายทางนี่
เขาเรียกว่าสมกับการที่เป็นแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ของวงการจริงค่ะ
ชุดนี้นะคะนี่แหละชองปอกริเย่
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบแปด บาทโดยประมาณ
ไงล่ะอืมแต่ดูก็รู้เลยนะว่าเขาชมพอไหมเนาะ
รู้สิมันเป็นผ้าบางเป็นประมาณผ้าซีทูไง
ดูคือเห็นแค่ภาพก็รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรเนาะ
เมื่อก่อนออกปุ๊บพี่ตัวเกรทที่เจ้าของทันเจ้าของร้านดวงใจบีสไหม เคยได้ยิน
นั่นแหละพี่ตัวกิรตินั่นแหละ
มีเยอะมีเป็นพัน

นางตายไปแล้วไง ก็ใช่ไงหมายความว่าในช่วงนั้นคือแกหายไปเลยเนอะ อืม
โอ้โหน่าจะเยอะเนอะตัวหนึ่งเป็นแสนแล้ว

นี่แสนกว่าบาท เมื่อก่อนตอนนี้แต่ทุกวันนี้เป็นชุด
พอมันเป็นเดรสอะเนาะอืม

หนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวกลับมาครับ พี่หนุ่มใจ
ถ้าจะพูดแล้วเมื่อวานี้คุณศิระ
เราก็ได้ติดตามข่าวคุณศิระกันว่าโอเคละคุณศิระ
เขตหลักสี่จตุจักรเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ปรากฏว่าอ้าวเต้เต้เต้เต้มงคลกิจก็บอกอ้าวเดี๋ยวเต้เต้จะขอรับอาสาดูแลแล้วกัน
พี่น้องชาวหลักสี่ล่าสุดวันนี้พักเก้าไกรนะฮะ
เสนอคนคุ้นเคย เราคุ้นเคยเราเชื่อว่าคุณคุ้นเคยมากันเยอะ
คุณเพชรกรุณพลนะฮะคุณเพชรกรุณพล
เพราะฉะนั้นคุณเพชรกรุณพลหลังจากนี้ก็จะเป็น
ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ที่หลักสี่เนาะ แทนคุณศิระก็ต้องไปดูกัน
ก็ถือว่านี่เป็นของก้าวไกลวันนี้ เดี๋ยวก็ต้องมีการเลือกตั้งในเขตหลักสี่ใหม่ถูกไหม
ถูกต้องเดี๋ยวคราวนี้ก็ต้องดูกันต่อว่าคุณศิระ
ไอ้การจัดการเลือกตั้งเนี่ยใครจะเป็นคนคนออกเงิน
ล่าสุดคุณเพชรเขาก็ใส่เสื้อ ของทางก้าวไกลเลยก้าวไกลแล้ว
นี่นะ วันนี้ กกบหหรือกรรมการบริหารพรรคได้ประกาศชัดเจนแล้วก็คือลงในนามพรรคก้าวไกลใช่ไหมคะ
อย่างเป็นทางการแล้วคุณเพชรกรุณพลเป็นตัวแทนของพักเก้าไกรนะฮะ
ในการลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
เขตหลักสี่เพราะฉะนั้นนี่ก็อีกหนึ่งคน
เดี๋ยวเราก็ดูว่าเต้มงคลกิจจะส่งใคร

อะไม่ใช่อันนั้นอันนั้นผู้ว่าหรือเปล่า

ไม่ใช่อันนั้นเขาจะเตรียมหาผู้ว่าป่ะคนนี้
ไม่เห็นทีมพลังประชารัฐก็จะส่งภรรยา

เขาบอกว่ามีข่าวว่าบิ๊กตู่เนี่ยจะเอาคนนั้นมาลงผู้ว่า

แต่ตอนนี้เดี๋ยวดูว่าเพื่อไทยจะเปิดตัวใคร

เพราะจริงแล้วของเพื่อไทยเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นเขตของเพื่อไทยเคยชนะเหมือนกัน

ก็ต้องดูกันว่าประชาธิปัตย์จะส่งใคร

เอ๊ะโรงงามวงวานไม่น่าจะเขตนี้อะไรอย่างนี้

จริงเหรอเคยคิดจะลงมาถามจริง เหรอ ไม่เคย
รู้น้อยโง่ด้วย เป็น พิธีกรเนี่ยแล้วไม่เคย จริงเหรอไม่เคย คิดจะลงเลยแล้วพ่อเคยพ่อเคยบอกไม่ใช่บอกว่าให้ลง ไม่เค
เคยบอกใช่ไหม เอออาต้อยก็ตอนนี้ หนุ่มอ่านข่าวอาต้อยเป็นไงเธอ

ก็หยุดทำคีโมนะฮะอาต้อยเศรษฐานะครับ
น้ำหนักอาเนี่ยตอนนี้เหลือแค่สิบกิโล

คือล่าสุดนี่นะคุณอีฟนะครับพุทธิดาเนี่ย

เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาได้ไม่นาน
ทานอาหารไม่ได้จนกระทั่งน้ำหนักเนี่ย

ซึ่งแพทย์เองเนี่ยได้ให้อาหารทางสายยางครับ

ก็ทำให้ยังไม่สามารถให้คีโมต่อเนื่องได้นะครับ
หลังจากที่ให้คีโมไปแล้วสองเข็มด้วยกัน

พยายามทำน้ำหนักให้กลับมาเท่าเดิมก่อนนะครับ

ถึงจะสามารถวางแผนในการรักษาต่อไปได้
ส่วนเรื่องของเซลล์มะเร็งยังไม่มีอะไรน่าห่วงนะฮะ
เพราะก้อนเนื้อนั้นไม่ได้โตไปมากกว่าเดิม

สู้อีฟสู้นะฮะจริง

ถ้าซุปตาเบอร์หนึ่งของตลอดการจริง

ตอนนี้คุณไอ้อ้ำก็อายุเลขสี่แล้วอะเนาะ
แต่เรื่องของความสวยความแซ่บเป๊ะ

แถมก็ยังเป็นขวัญใจสื่อมวลชนอีกด้วย
วันนี้เลยรวบรวมลีลาการสัมภาษณ์ของเจ้าตัวเนี่ย

ร้อนร้อนรักแร้เลยอะอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ
เราไปดูซิวันนี้เรารวบรวมอะไรบ้าง

เนาะเปลี่ยนกันหรือยัง

เปลี่ยนกันหรือยังเขาทำงานมายาวนานนะ

พี่อ้ำค่ะตอนนั้นพี่เมย์อ่าพี่เมย์ ขอบคุณค่ะคุณถาม

ครบรอบเข้าสู่ปีที่เจ็ดของข่าวใส่ไข่

ด้วยเหตุสถานการณ์หลายอย่างเรื่องของโควิด

กลัวว่าส่งไปให้คุณผู้ชมที่ได้รับรางวัลแล้ว

ตอนนี้เราเตรียมส่งแล้วนะคะดังนั้นไปดูได้เลย

ผู้โชคดีเรามีการประกาศรายชื่อ

แล้วข่าวใส่ไข่ก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ด

ทีมงานจะส่งของไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ

คุณหัวเราะอะไรเนี่ยคุณหัวเราะอะไรเมื่อกี้

ปลอมตัวผมเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาครับ
ได้กำลังใจจากพี่หนุ่มค่ะโวยพรวันเกิดหน่อยค่ะ